ก็เลยจะชวนเราทั้งสองคนรวมถึงคุณผู้ชมไปทาน
บะหมี่เกี้ยวเป็นเกี้ยวเห็ดถอบ
เขาบอกว่าปีนึงกินได้แค่ช่วงนี้เท่านั้นนะคุณสืบสกุล

ใช่เพราะมันออกช่วงฤดูกาลช่วงนี้เท่านั้น

ไปที่เชียงใหม่ดูหน้าตาสิ
นี่คือเขาห่อแบบเห็นไหมเกี้ยวแบบไส้แน่นมาก
ไส้แน่นเกี้ยวลูกใหญ่มากเลยนะคุณ

เห็ดถอบอะไรเนี่ยราคาไม่ถูกนะ
ใช่ นี่เป็นเห็ดถอบบางคนก็เรียกเห็ดเพาะนะคะ
อยู่ที่ร้านตีน้อยโอชาค่ะอยู่ริมถนนเชียงใหม่เชียงราย
ที่ตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดเนี่ยนะคะ
เขาก็เอาเห็ดถอบมาทำเป็นไส้เกี้ยว
หลายคนเนี่ยรู้ดีเลยว่าร้านตีน้อยโอชาเนี่ยทำเกี้ยวเห็ดถอบอร่อยที่สุด
โดยเจ้าของร้านค่ะก็คือนายนพดลจันหอมอายุสี่สิบสามปี
ก็เปิดเผยนะบอกว่าที่ร้านเนี่ย ขายบะหมี่เกี้ยวมานาน ห้า ปีกว่าแล้ว
ช่วงต้นฤดูฝนมันจะเป็นฤดูการของเห็ดถอบไงคะ
แม่ยายเขาก็จะส่งเห็ดถอบมาจากอำเภอฮอดมาให้ทานประจำเลย
แล้วก็ใช้แนวคิดคือเอาอาหารธรรมชาติในท้องถิ่น
ประยุกต์เข้ากับบะหมี่เกี้ยวที่ขายอยู่
จะได้สร้างความแปลกใหม่ของรสชาติอาหารด้วย
ตอนแรกเนี่ยต้องเอาเห็ดถอบมาหั่นแบบนี้คุณผู้ชม

หลังจากนั้นก็คลุกเคล้ามีหมูบดปรุงรสห่อด้วยแผ่นเกี้ยว
ปรากฏว่าพอลองชิมแล้วอุ๊ยอร่อย
กลิ่นมันหอมเหลือเกินมันกรุบกรอบ

นี่ขายต่อเนื่องมาสามปีแล้วนะ
นักข่าวก็เลยถามว่าเนี่ยช่วงโควิดสิบเก้าระบาดแบบนี้

เขาบอกว่าโอ้โหนี่ขนาดช่วงโควิดระบาดนะ
ผมเนี่ยยังขายได้วันละสองร้อยกว่าชาม

เพราะว่าปีที่แล้วปีก่อนเนี่ยผมขายได้วันหนึ่งเนี่ย

แต่ก็ถือว่าขายดีสองร้อยกว่าชามก็โอเคแล้ว

เกี้ยวเห็ดถอบถ้วยหนึ่งชามหนึ่ง
เขาบอกว่าประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ บาท

ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนเท่านั้น
ดังนั้นถ้าเกิดใครอยากสัมผัสกับรสชาติอร่อย

ไม่ถึงเดือนแล้วค่ะ เดี๋ยวเห็ดถอบจะหมด ดังนั้นรีบไปชิมกันนะคะ ที่ริมถนนเชียงใหม่เชียงราย ร้านตีน้อยโอชา ถ้าไม่ทันปีนี้